คุณผู้ชมคะเรื่องแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เราก็ยังต้องเตือนกันอยู่เป็นระยะระยะ
เพราะอุบายมันก็จะมาเรื่อยอย่าไปหลงเชื่อไม่ว่าจะอ้างเป็นตำรว
พ่อค้าพ่อค้าที่ราชบุรีเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วก็โอนตังไปให้ด้วยค่ะ
สูญเงินไปสองหมื่นนี่ต้องไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
โดยพ่อค้าขายอาหารที่เป็นผู้เสียหายคนนี้ก็คือคุณชัยรัฐอดิสัยยิ่งค่ะ
แจ้งความที่สพดำเนินสะดวกบอกว่าโดนแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ยหลอกให้โอนเงิน
ส่วนนี้ที่มาด้วยเป็นภรรยานะคะเล่าให้ฟังว่าสองอาทิตย์ก่อนเนี่ย
มีโทรศัพท์อ้างว่าโทรมาจากสภ.เมืองเชียงรายแล้วก็บอกด้วยว่าเป็นผู้กำกับ
บอกว่าเมียของคุณชัยรัฐเนี่ยนะมีโดนใบสั่งแล้วบัญชีธนาคารเนี่ย
มีเงินหมุนเวียนแปดล้านกว่าบาทนี่ไปผัวพันกับยาเสพติดหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวต้องอายัดเงินในบัญชีส่งมาให้ตรวจสอบนะ
ให้โอนเงินมาตรวจสอบสองหมื่นแล้วถามว่าทำไมคุณชัยรัฐถึงเชื่อเพราะ
เพราะอะไรรู้ไหมรอบนี้ค่ะเขารู้จักชื่อนามสกุลและเบอร์โทรของคุณชัยรัฐ
ทีนี้ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเอาข้อมูลมาจากไหนพูดชื่อนามสกุลได้ถูกต้องเลย
แล้วอย่างหนึ่งมันทำเป็นขบวนการเลยนะติดต่อให้คุยกับตำรวจที่เชียงราย
ที่บอกว่าภรรยาของคุณชัยรัฐเกี่ยวข้องด้วย
งั้นเดี๋ยวภรรยาจะโดนดำเนินคดีนะด้วยความที่รักภรรยาไง
ก็เลยยอมโอนเงินไปให้ตรวจสอบแล้วก็รู้ว่าตกเป็นเหยื่อแบบนี้นะคะ
ทางด้านผู้กำกับที่สพดำเนินสะดวกเนี่ยนะ
บอกว่าที่ผ่านมาคนในพื้นที่โดนหลอกเยอะเลย

ดังนั้นตำรวจก็ฝากเตือนประชาชนค่ะ
อย่าหลงเชื่อไม่ว่าจะอ้างเป็นตำรวจ
ตั้งสติอย่าเพิ่งโอนเงินไปให้นะ